เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีการมีการรวมกลุ่มของชาวขี่รถจักรยานยนต์หรือว่าไบ
เกอร์เขารวมตัวกันในนามชื่อว่ากลุ่มปลดแอกชาวสองล้อแล้วก็ปิดบริเวณทางด่วนถนนพระรามสี่
มีข้อเรียกร้องด้วยนะคะบอกว่าอยากจะใช้สะพานด้วย
อยากจะใช้อุโมงด้วยแล้วก็อยากจะมีสิทธิ์ที่จะใช้ถนนร่วมกับยานพาหนะอื่นๆนะคะ
ติดตามพร้อมกันนะคะสำหรับการวิเคราะห์เรื่องนี้จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

ก็บรรดาชมรมคนขี่จักรยานเหล่านี้ครับส่วนหนึ่งเข้ามาขอพบผม
บอกว่าอยากให้รายการขีดเส้นใต้เมืองไทยเนี่ย คุยเรื่องนี้หน่อย
เพราะว่าสิ่งที่คนขี่จักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพเจอตอนนี้เขาบอกว่าเขาเจอสองเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งเนี่ย เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นพลเมืองชั้นสองบนท้องถนน
คนขับรถเก๋งเนี่ย จะรำคาญ คนขับขี่มอเตอร์ไซค์
บางทีก็ พยายามกลั่นแกล้งเบียดเอาเฉยๆก็มี เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นพลเมืองชั้นสอง
อันที่สองเนี่ยเขาตกเป็นจำเลย ของตำรวจ ตำรวจจะตั้งด่าน แล้วก็จะตรวจมอเตอร์ไซค์เนี่ยมากที่สุด
บางทีขี่ผ่านไปหลายท้องที่เจอตั้งไม่รู้กี่ด่าน แล้วเขาบอกว่าถ้า
ตำรวจตรวจมอเตอร์ไซค์เชื่อเถอะ ยังไงยังไงก็ต้องเจอข้อหา ผิดเข้าจนได้สักเรื่อง
ฉะนั้นเขาต้องเจอสภาพนี้อยู่ตลอด คำถามก็คือว่า
ประเทศนี้จะจะส่งเสริม หรือว่า หรือว่าไม่อยากให้มีมอเตอร์ไซค์เพิ่มขึ้น
เฉพาะกรุงเทพตอนนี้มอเตอร์ไซค์

ล้านสี่แสนกว่าคันแล้วนะครับที่จดทะเบียนนะครับ
ล้านสี่แสนกว่าคันแล้ว แล้วก็ดูแนวโน้ม จะจดทะเบียนอัตราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อย
อีกไม่นานก็สี่ล้านคัน
มอเตอร์ไซค์อาจจะเป็นปัญหา ในเชิงที่ว่าทำให้คนขับขี่รถเก๋งมีความรู้สึกว่ามอเตอร์ไซค์ปูดปาด ปาดหน้าปาดซ้ายปาดหลังขี่รถลำบากขับรถลำบาก
แต่ว่าในแง่ของสังคมลองลึกดูสิครับว่า
เราจะต้องมีรถยนต์เพิ่มขึ้นมาในกรุงเทพอีก เท่าไหร่
แล้วจะเพิ่มพื้นที่การสัญจรเพิ่มพื้นที่บนท้องถนน ทำให้รถติดหนักหนาสาหัสไปอีก
นั่งไปแค่คนเดียวด้วยซ้ำไป ฉะนั้นการใช้พื้นที่ถนน

แต่ว่าวิธีที่ตำรวจปฏิบัติกับมอเตอร์ไซค์ จะต้องปรับเปลี่ยนใหม่
ล่าสุดที่ คุณดาวเกริ่นมาเมื่อกี้ก็คือว่า
จับเขา ตรวจเขาแล้วไม่รู้จะตั้งข้อหาอะไรไปตั้งข้อหาว่า
ขับขี่ไม่ตรงช่องทางที่อนุญาตให้ขับขี่
คือในกฎหมายเนี่ยออกมานมนานกาเลแต่ดึกดำบันแล้วครับ
ให้มอเตอร์ไซค์วิ่งได้เฉพาะช่องทางซ้ายเลนซ้ายเท่านั้น
ออกมาเลนขวาไม่ได้ออกมาเลนกลางเลนขวาไม่ได้ ผิดหมด
ท่านผู้ชมลองนึกดูสิครับว่า ถ้าตำรวจ บังคับกันอย่างเด็ดขาด
จริงให้มอเตอร์ไซค์ทุกคันวิ่งเลนซ้ายจริงเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
ถนนที่มีสองเลนจะต้องเสียไปหนึ่งเลนเพราะมอเตอร์ไซค์เยอะมาก
แล้วจะวิ่งทางซ้ายไปอยู่เลนเดียวกันเนี่ยรถเก๋งไม่มีทาง
ได้เข้าไปหรอกครับ ถ้ามีสามเลน ให้รถมอเตอร์ไซค์วิ่งเฉพาะเลนซ้าย
อย่างเดียวรับรองได้ว่าเลนซ้าย หายไปหนึ่งเลนรถยนต์รถเก๋ง
ไม่เข้าเข้าไปไม่ได้ ฉะนั้นการที่มอเตอร์ไซค์แทรกแทรกออกมา
เลนกลางบ้างเลนขวาบ้าง แทรกแทรกกันออกไป มันก็เป็นการ
เฉลี่ยทางที่จะทำให้ไปกันได้ ด้วยเหตุนี้แหละครับตำรวจ
เขาจึงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้กับข้อหาที่ว่า รถมอเตอร์ไซค์
ต้องขี่เลนซ้ายเท่านั้น เพราะถ้าตำรวจเอาจริงตามกฎหมาย
ที่ออกมาตั้งดึกดำบันเนี่ย รับรองได้ว่าการจราจรกรุงเทพ
โกลหนอนละหมานมากกว่านี้อีกเยอะเพราะพื้นที่ถนนซ้ายสุด
นั้นจะต้องเสียไปหนึ่งเลนเพราะมอเตอร์ไซค์เขาจะต้องไปขับ
ในเลนของเขาอย่างเดียว อย่างที่บอกฮะทุกวันนี้ที่เขา
แทรกแทรกออกมาช่องระหว่างเลนกลางเลนซ้ายเลนขวา เขาก็
ทำให้การจราจรมันก็ลื่นไหลไปได้ อันนี้ก็ต้องลองดูนะ
ครับว่าเราจะเอายังไงส่วนเรื่องขึ้นสะพานได้หรือไม่ได้
ลอดอุโมงค์ได้หรือไม่ได้ นั่นก็ขึ้นอยู่กับทัศนคติว่า
ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง มอง คนขี่มอเตอร์ไซค์ยังไง
ในทางกลับกันคนขี่มอเตอร์ไซค์ถ้าอยากจะเรียกร้องให้สังคม
ยอมรับไม่ตกเป็นพลเมืองชั้นสอง คุณต้องมีระเบียบวินัยใน
การขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ไปปาดหน้าเขา ไม่ไปชนกระจกรถ
เขาไม่ไปทำให้เขามีความรู้สึกว่าน่ารำคาญ สอง เสียง
ดัง ไอ้ที่ไปดัดแปลงท่อไอเสีย อันนี้ก็ต้องยอม
ฉะนั้นถ้า มอเตอร์ไซค์ต้องการการยอมรับจากเพื่อนร่วมทาง คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้อง ต้องปรับปรุง การขี่มอเตอร์ไซค์ปรับปรุงสภาพรถ
แล้วจะได้รับทัศนคติ ที่ดีขึ้น ส่วนจะให้ ลอดอุโมงค์ได้หรือไม่ได้
ข้ามสะพานทางแยกได้หรือไม่ได้อย่างที่บอกนะครับมันขึ้นอยู่กับทัศนคติ
เวลานี้แต่ละประเทศ เขาก็ โทษเถอะเขาก็ปวดหัวกับเรื่องมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
แล้วแต่ว่าประเทศไหนจะมองยังไง ผมมีภาพที่เขาส่งมาในไลน์ให้ดูภาพหนึ่ง
ที่ไต้หวันฮะ ไต้หวันนี่มอเตอร์ไซค์เยอะมาก แล้วท่านดูสิครับเนี่ย
เวลามอเตอร์ไซค์ขึ้นแบบเขาเต็มถนนเลยนะครับ เต็มถนนเลยแล้วเวลาไหลลงมาเนี่ยเหมือนกับน้ำตก
ก็ไม่มีใครว่าอะไรเพราะเขาถือว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์เป็นการใช้พื้นที่ถนนที่ไม่ทำให้การจราจรติดขัด
เหมือนกับรถยนต์อะเขาก็ไม่ว่าอะไรนี่แหละมากันเป็นแผงเต็มถนนอย่างเงี้ย แล้วก็ไหลลงมา เหมือนน้ำตกอย่างที่ว่า
ฉะนั้นตอบคำถามขีดเส้นใต้ไปถึงคนที่ ชมรมจักรยานยนต์ที่เขามาปรับทุกข์กับผม
ผมก็บอกว่า ลองไปทำยังไงให้การขี่จักรยานยนต์เนี่ย มีระเบียบเรียบร้อยขึ้น
ท่อไอเสียเสียงไม่ดังมากจนกระทั่งปวดหัวกันไปทั้งถนน แล้ววันนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทัศนคติของคนที่ ใช้รถใช้ถนนร่วมกับมอเตอร์ไซค์จะดีขึ้น
ฝ่ายตำรวจนั้นแน่นอนครับบทเรียนคราวนี้ ที่ไปจับรถที่ไม่วิ่งเลนซ้ายว่าผิดกฎหมายเนี่ย ก็คงจะต้องได้บทเรียนเหมือนกันว่า
ถ้าคุณไม่อารุมอร่วยกับข้อหานี้ การจราจรจะอลหม่านมากกว่านี้เยอะ
สุดท้ายก็อยากจะขอออกความเห็นหน่อยที่ ที่ที่บอกว่าให้ส่งไลน์กันมา เรื่อง เรื่องคอนโดมิเนียม
ดัดแปลงเป็นโรงแรมให้เช่ารายวันห้องเช่ารายวัน หรืออาคารที่ เปิดเป็นโรงแรมแต่ไม่มีใบอนุญาต
เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับ โดยเฉพาะคอนโดมิเนียมเนี่ย คนที่เขาไปซื้อคอนโดมิเนียมเนี่ย เขาหวังจะได้อยู่กันอย่างสงบสุข
แต่ว่าคอนโดมิเนียมหลายแห่งที่เจ้าของเนี่ยกันห้องไว้ให้เป็นห้องเช่ารายวัน
ตอนที่ทัวร์จีนมาเยอะๆเนี่ย ได้ราคาดีมากเช่ารายวัน ปัญหาก็คือว่าคนที่เขาอยู่ห้องติดกับห้องเช่ารายวันเนี่ย เขาเดือดร้อน
เพราะคนที่มาใช้ห้องเช่ารายวันที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยกลับดึก กลับมาถึงก็หนวกหูขโมงโฉงเฉงกินเหล้าเฮฮากันอยู่ในห้องพัก คนเขาก็เดือดร้อน
ลักษณะอย่างนี้มีเยอะ อันนี้ผิดกฎหมายครับ เจ้าของคอนโดคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาห้องเช่าหรือกันห้องไว้เพื่อไปเช่าให้เช่ารายวัน แล้วจะได้เงิน
บางทีเจ้าของคอนโดก็ไปบอกคนที่เขาซื้อคอนโดบอกว่าถ้าคุณไม่อยู่เอามาส่วนกลางเดี๋ยวส่วนกลางจะเอาไปให้เช่ารายวันและเอาเงินมาแบ่งกัน
ใครมีหน้าที่ไปตรวจตราดูเถอะครับมีคอนโดโดยเฉพาะในกรุงเทพเยอะมาก ที่ประกอบการลักษณะอย่างนี้แบ่งห้องให้เป็นห้องเช่ารายวันแล้วเดือดร้อนกับคนที่เขาไปซื้อคอนโด คนที่ไปซื้อคอนโดดูก็ไม่รู้จะทำยังไงไปร้องเรียนตำรวจตำรวจก็ดูเหมือนว่าไม่ใช่หน้าที่ไปร้องเรียนเขตเขตก็ดูเหมือนว่าไม่ใช่หน้าที่ ไม่รู้จะไปทำยังไงเขา
เดือดร้อนกันเยอะนี่เป็นความเดือดร้อนเฉพาะหน้าของคนที่อยู่คอนโดมิเนียมครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ ค่ะ บางที่ในต่างจังหวัดเห็นแบ่งครึ่งไปเลยนะคะ มีทั้งคำว่ารายเดือนและ ก็รายวัน แบบนี้เลย ค่ะ อืม เออ เออ แล้วนึกถึงคนที่เขาไปอยู่สิครับ เขาไปซื้ออยู่เนี่ย อยู่กันไม่สงบสุขหรอกครับเพราะคนที่เขามาเที่ยวเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวเขาถือว่าเขามาเช่าแล้วเขาจะเขาจะทำอะไรก็ได้ดึกดึกดื่นดื่น อ่าปัญหานี้ต้องรีบแก้ ค่ะค่ะ และเรื่องของความปลอดภัย
ก็มีด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่า มีการเช่ารายวัน ค่ะขอบคุณค่ะ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ